พระราชวิธีบรมราชาพิเศษ
ซึ่งถือว่าเป็นพระราชพิธีที่สำคัญ
ของประเทศไทยซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นนะครับ
เมื่อวานนี้ครับพรามในราชสำนัก
ได้นำบวงสวงกรองมโหระทึก
ที่ใช้ในพระราชวิธีบรมราชาพิเศษ
ขณะที่เจ้ากรมสรรพวุฒิทหารบก
ได้ให้โอวาสแก่ครูฝึกที่ปฏิบัติหน้าที่ในริ้วขบวนด้วย
แล้วก็ขอให้กำลังพลทุกนายนั้นตั้งใจฝึกซ้อม
เพื่อให้พระราชพิธีเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
สง่างามและสมพระเกียรติอย่างสูงสุดครับ
พรามคีสนพันธ์รังสิพรามนกุลนะครับ
จากกองพระราชพิธีสำนักพระราชวัง
นำบวงสวงกรองมโหระทึกที่ใช้ในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ประกอบด้วยกรองโมโหระทึกจากสำนักพระราชวังสี่ใบ
นำไปใช้ในพระราชวิธีจริงพร้อมคานหาม
ร่วมกับกรองมโหระทึกจำลองสำหรับใช้ฝึกซ้อมสองใบ
ประกอบพิธีบวงสวงตามโบราณราชประเพณี

และเป็นการแสดงความพร้อมว่าจะนำเครื่องดนตรีและอุปกรณ์ต่างไปใช้ในพระราชพิธี
และขอพรให้กำลังพลที่ปฏิบัติในริ้วขบวนปฏิบัติหน้าที่ประสบความสำเร็จ
พลโทศักดาสิริรัตน์เจ้ากรมสรรพวุฒิทหารบกกล่าวว่า
พระราชพิธีบรมราชาพิเศษถือเป็นพระราชพิธีที่สำคัญของชาติ
กรมสรรพวุฒิทหารบกได้รับมอบหมายภารกิจอันยิ่งใหญ่
ในการจัดกำลังพลไปปฏิบัติหน้าที่
พนักงานแบกหามกรองมโหระทึกในริ้วขบวนราบใหญ่
และริ้วขบวนพระยุหายาตราทางสถลมาตร
ขอให้กำลังพลทุกนายตั้งใจฝึกซ้อมเพื่อให้พระราชวิธีบรมราชาพิเศษ
เป็นไปด้วยความเรียบร้อยสง่างามและสมพระเกียรติสูงสุด
โดยเครื่องแต่งกายจะเป็นชุดโบราณที่ตัดขึ้นใหม่ที่ใช้ในพระราชพิธีนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ